ไปดูเรื่องชวนขนหัวลุกกันหน่อยครับ
รถยนต์คันหนึ่งประสบอุบัติเหตุเสียหลักนะครับ
ฟาดกับเสาไฟจนเสาไฟหักเลย
แต่ปรากฏว่ามันมีเรื่องเหลือเชื่อ
เลขเสาไฟทะเบียนรถเลขที่บ้านและอายุ
มันมีเลขตรงกันคุณผู้ชมโดยเหลือเชื่อจริง
แล้วดูสภาพรถดิยับเยินขนาดนี้

เออนะฮะเนี่ยฮะแล้วก็ตกไปอยู่ข้างทางแบบนี้นะฮะ

ตำรวจสภโคกตูมไปตรวจสอบเหตุการณ์อุบัติเหตุครั้งนี้
อยู่บนถนนสายลบบุรีวังม่วงครับ
เลขทางหลวงเนี่ยคุณผู้ชมฟังก่อนนะ
เลขทางหลวงอันนี้ก็ตรงเหมือนกันสามศูนย์
เจ็ด หลักกิโลเมตรที่ช่วงที่ สิบถึงสิบเอ็ด นะ
อันนี้เขาเรียกว่าโค้งอ่างวนนมนะฮะ

มันโค้งที่รถประสบอุบัติเหตุบ่อยนะ
อยู่ในพื้นที่ตะบนโคกตุมอำเภอเมืองที่ลบบุรี

ทะเบียนรถสองกไก่จจานสี่สามศูนย์สองกรุงเทพนะครับ
โค้งมาแล้วก็ไปฟาดกับเสาไฟแรงสูง
เสาไฟส่องสว่างต่างนะฮะ
โอ้โหรถขาดเป็นสองท่อนด้านหน้ากระเด็นไปไกลกว่าสิบเมตร

แล้วคนขับเนี่ยคือนะฮะ
นางสาวทีริสมา นันเต๋อายุ ยี่สิบเก้า ปีอายุย่างสาม
เป็นคนขับรถกระเด็นออกมาแล้วก็มีบาดแผลชะกันที่หน้านะฮะ
แล้วก็พยายามจะปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแต่ไม่ทัน

ชาวบ้านไปมุงดูและวิพากษ์วิจารณ์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ทุกครั้งที่มีเหตุการณ์มันมีแต่เรื่องสูญเสีย
และทุกครั้งที่มีเรื่องสูญเสียก็มีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นเช่น

ผมบอกคุณผู้ชมไปแล้วว่าทางหลวงตรงนี้คือหมายเลข๓๔

รถคันนี้ทะเบียนสี่สามศูนย์สองนะครับ
เลขข้างเสาไฟคือสองสามศูนย์นะครับ
นะบ้านเลขที่ของผู้เสียชีวิตคือหนึ่ง
และผู้เสียชีวิตอายุกำลังจะครบวันที่

ทุกอย่างมันเป็นสามศูนย์สามศูนย์สามศูนย์หมดเลยตรงกันโดยบังเอิญพอดิบ
พอดีคุณผู้ชมแต่ย้ำว่ามันคือเรื่องของอุบัติเหตุ
แต่เลขดันไปตรงกันหลายอย่างเหลือเกินครับ
ทีนี้จากการตรวจสอบว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้อย่างไร

พอถึงทางโค้งเขาหลุดโค้งตกข้างทางไปฟาดกับเสาไฟ
ทำให้เสาไฟก็หักรถก็ขาดเป็นสองท่อนด้วยความแรงของรถ
ทำให้คนกระเด็นออกมาเพราะเขาไม่คาดเข็มขัดนิรภัย

เบื้องต้นคาดว่าน่าจะหลับในเพราะว่าตรงรอยของถนนไม่มีรอยเบรกเลยครับ
ก็มีการส่งร่างไปชนสูตรแล้วก็ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลต่อไปนะครับ
แล้วก็ส่งไปที่สถาบันนิติเวชของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อสรุปสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัด
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย
ขับรถต้องไม่ประมาทถ้าเกิดว่าเพลียพักผ่อนไม่พอก็พักก่อน
ก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ